แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยก็ไปบนเอาไว้
อยากจะให้ช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายได้
เราก็ยังเห็นการมาแก้บนกันหลายพื้นที่นะคะ

เหนือจากการแก้บนแล้วเนี่ยมีเรื่องของตัวเลข
แต่เพิ่งจะยี่สิบสองกรกฎาคมเองนะคะ
แต่อยากจะเล่าค่ะ มีเรื่องของตัวเลข
ที่หนักก็กระชุ่มกระชวยจดเอาไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วกัน

ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
นางกระหนกพันธ์วิริยะดำรงกุลที่ปรึกษากิติมศักดิ์สมาคมไหลำ

พร้อมด้วยกลุ่มแม่บ้านสมาคมไหลำนะคะ
ก็ร่วมกันนุ่งขาวห่มขาวห่มสบายสีม่วง

สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสองแควร์จังหวัดพิศนุโลกนะคะ

ว่าขอให้ช่วยทีมหมูป่ามาให้ได้นะคะ
พอปลอดภัยกันทุกคนก็ต้องมาแก้บนกันแบบนี้ค่ะ
ก็คุณกระหนกพันธ์ก็บอกว่าตื้นตันใจ

อยากจะให้ทั้งสิบสามคนปลอดภัยแล้วก็ช่วยออกมาได้ก็เนี่ยค่ะ

แล้วก็นึกถึงบุญคุณของจ่าแซมด้วยที่สละชีวิตให้กับภารกิจในครั้งนี้
ขอบคุณทุกภาคส่วนและจิตอาสาที่มาช่วยเหลือกันด้วยนะคะ
ส่วนคณะมโนราชาวตรังกว่า สี่สิบ ชีวิตค่ะ
ร่วมกันรำถวายอนุสวรีพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี
คอซิมบี้ณระนองอดีตเจ้าเมืองตรัง

รำวันนี้คณะมโนราตั้งใจไว้อาลัยสะดุดีจ่าแซม
ผู้เสียสละนะคะสละชีวิตช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
นายกฤษดาหรือโนราโจชัยขัน
หนึ่งในผู้ร่วมรำถวายบอกว่าทุกคนลุ้นนะคะ
ตั้งแต่การค้นหาการกู้ภัยช่วยออกมานะคะ
ความเชื่อส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะบนบานสารกล่าว
บนบานบุพการีครูบาอาจารย์ครูหมอตายายมโนราตั้งแต่บรรพบุรุษ
เพื่ออำนวยอวยชัยให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แล้วก็ปลอดภัยทุกคนแล้วก็ประสบความสำเร็จ
แล้วก็สำเร็จจริงพอสำเร็จปุ๊บก็เลยมารำแก้บนแบบนี้ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องตัวเลขนิดนึงเนาะคุณภาคภูมิเนาะ

นี่ค่ะนางเฉลียวสิริโชธนะคะป้าเล็กค่ะ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดเขาขายลอตเตอรี่ที่ตลาดสดในอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
เขาก็เลยเรียงลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
ที่ไปจองเอาไว้ที่สำนักงานปรายศนีย์สวรรคโลกห้าเล่มห้าร้อยใบ

เรียงเอาไว้แบบนี้เพราะเขามาจองกันล่วงหน้าแล้วนะ

ใช่ เขาจองกันล่วงหน้าแบบนี้ค่ะ
ก็ยังเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับทีมหมูป่าค่ะ

ป้าเล็กก็บอกว่าเลขสิบสามแน่นอนสิบสามคน

นี่ไงสูตรไงที่ออกมา

นี่อะไรอยู่สิบแปดวันหรือเปล่าหรืออะไรประมาณอย่างนี้
อายุจ่าแซมค่ะสามแปด อันเนี้ย จองหมดแล้วอืม

จองแล้วค่ะป้าบอกว่าเนี่ยก็ยังขายแปดสิบบาทนะคะ
มาขายตามราคาที่กำหนดไว้นะคะไม่ได้ขายเกินราคา
แต่ตัวเลขต่างเหล่านี้จองกันเกลี้ยงแล้วค่ะ